พูดนะคุณผู้ชมช่วงนี้นานุษย์ต่างดาวบุกโลก ยังไง
บุกเต็มโซเชียลเลยแน่นอนค่ะว่าคอนเทนต์มนุษย์ต่างดาว
เจ้าแม่ติ๊กต๊อกอย่างพี่นุ้ยสุจิรามีหรือจะพลาด
งานนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวควงคู่มากับสามีคุณพี่ปอน
เออจะเป็นยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
จอแจ๊ริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว

ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับเอเลียนเสียงเพี้ยนบุกโลก
งานนี้มีหรือแม่นุ้ยจะพลาด
อินเทรนด์ทั้งทีก็ต้องมีพ่อปอนขอลากมาเล่นแบบเจ้ากรรมนายเวท

แต่งานนี้มีอึ้งกว่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวบุกโลก
ตั้งใจฟังนะคะว่าที่จริงแล้ว
แกเป็นใคร
แกเป็นใครจับฉันมาทำไม

ชัดค่ะ ชัดเลยค่ะ
ชัดยิ่งกว่าไทยรัฐทีวี สามสิบสอง เอช ดี
ก็คำตอบของพ่อปอนนี่แหละค่ะ อ้าว
เป็นผัวนะจบไหมล่ะหนุย
เจาะแจ๊ริมจอ
ช็อตฟิลปะล่ะหัวแกไง

ผัวไง